จังหวัดนครนายกได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ค่ะ
คนก็บอกว่าเป็นเรื่องของแสงของมุมหักเหของภาพอะไร
ยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อจีรศักดิ์โอภาโส
อดีตเจ้าวาดวัดเขาน้อยหรือว่าสำนักสงเขาน้อยตาดหินกองที่ตะบนสาลิกาจังหวัดนครนายก
บันทึกเอาไว้นะครับขณะทำพิธีชาปนกิจร่างหลวงพ่อเมื่อสิบสามสิงหาคม
หลังท่านละสังขารเนื่องจากการอาภาษณ์ไปเพียงสองเดือน แล้วก็มีภาพนี้ซ้อนขึ้นมาฮะ เป็นภาพเห็นร่างของหลวงพ่อเนี่ยปรากฏอยู่เหนือเปลวไฟ
ที่ทำให้เกิดภาพลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
วันนี้เราไปที่วัดเขาน้อยนะครับ

บริเวณจุดที่เป็นศีรษะของท่านนะครับ

แต่เราก็ไม่ได้สังเกตอะไร

แล้วเราก็โพสต์ลงไปในเฟซ
มีคนส่งมาให้ดูเรารู้สึกยังไงบ้างพี่ตอนนั้น
ก็ช่วงที่เห็นทีแรกก็ถึงก็ตกใจนะครับ
แล้วก็น้ำตาไหลลงมาเลย ปิติขึ้นเลยครับ ครับ
คือเราเป็นลูกศิษย์อยู่กับหลวงพ่อมานานยังครับ

ปีครับ ตอนนี้ก็อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว

คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าเป็นจังหวะภาพเคลื่อนไหวครับ

แต่ถ้าหยุดตรงเฟรมนี้ตรงภาพนี้